อีกหนึ่งเรื่องที่ก็ยังคงต้องทำความเข้าใจอีกเหมือนกัน
ค่ะคุณผู้ชมดูก่อนเราจะขึ้นตัวเลขให้คุณผู้ชมทุกครั้ง
ที่คุณผู้ชมเปิดมาหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วชมข่าวของเรานะคะ
ด้านล่างตรงนี้เห็นเลยว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นลดลงอะไรอย่างไรบ้าง
ตอนนี้ล่าสุดมีตัวเลขผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สำหรับในไทยเพิ่มขึ้น สาม รายแล้วนะคะ
ส่วนในมุมมองของเหล่าผีน้อยที่เขาต้องถูกกักตัว
ที่บุรีรำเขามีการเริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วว่า ครับ
เรื่องสถานที่กักกันตัวมันไม่ค่อยสะดวกสบายเลย

มันอยู่แล้วมันโอ้โหมันอึดอัดหนักกว่าเดิมมันไม่โอเค

สถานที่กักโรคผีน้อยจังหวัดบุรีรำ
เป็นภาพผู้หญิงคนนึงค่ะที่เป็นแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้

หมอนยังมีใบเดียวแต่เราก็ต้องนอนพักเอาแรง
แฮชแท็กยุงตัวเท่าควาย
แฮชแท็กกลางคืนร้อนขนาดนี้กลางวันจะอยู่กันได้ไหม
พร้อมกับสถานที่ที่ต้องอยู่เพื่อกักตัวเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า

ลักษณะก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมมันเป็นเหมือนเต็นต์นะคะ
แล้วก็นอนเรียงเรียงเรียงกันมีแค่แผงกั้นแล้วก็มีพัดลมตั้งให้เป็นจุด
ให้หมอนขิดหมอนที่ทางอีสานเขาชอบใช้นอนกันนะ

ใช่เอาจริงหลายคนก็บอกว่าเหมือนอยู่ในเรือนจำเหมือนกันนะเนี่ย

ก็เลยเกิดเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลนะคะว่าโอ๊ย
เดี๋ยวก่อนนะไอ้สถานที่กักโรคมันก็ควรจะต้องได้สุขอนามัยด้วยหรือเปล่า
ถ้ามันแออัดอะไรแบบนี้มันจะยิ่งทำให้ติดเชื้อเพิ่มไหม
อย่างเช่นพัดลมเนี่ยมันควรจะเป็นพัดลมกระจายอากาศหรือเปล่า
เกิดเป็นที่ปิดแบบนี้มีคนไอจามขึ้นมาติดกันยกใหญ่ไปเลยดิ

ใช่เพราะมันใกล้กันมากแล้วพอเป็นอากาศไม่ถ่ายเทค่ะ

นายทัชกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำ
ในฐานะประธานประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อระดับจังหวัดก็บอกเลยนะคะว่า
อันนี้เป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน

สถานที่ตรงนี้คือสนามกีฬาของเอกชนแห่งหนึ่ง
เตรียมไว้รองรับผู้เข้ารับการกักตัวแค่หกสิบคน
แต่เมื่อคืนนี้มีตั้ง๑๘๐คนมาจากหลากหลายจังหวัดเลย

ไม่ได้มีการคัดแยกมาตั้งแต่ต้นทางด้วย
ในฐานะเจ้าบ้านเลยต้องรับดูแลก่อนในเบื้องต้น
แต่เดี๋ยวจะต้องมีการคัดแยกแล้วก็ส่งไปกักตัวตามภูมิลำเนาของตัวเอง

ยืนยันนะคะว่าจังหวัดมีความพร้อมที่จะดูแลกลุ่มเสี่ยงที่จะเดินทางกลับมา

ต้องตรวจสอบย้อนหลังว่าการคัดกรองต้นทางมาอย่างไร
ต้องดูรับมาจากทางไหนใครรับผิดชอบ
อันนี้ต้องร่วมด้วยช่วยกันดูนะคะเพราะว่า
มันคือความปลอดภัยของคนไทยทั้งประเทศนะคะ

แม้ว่าถูกกักตัวแต่เขาก็ต้องมีคุณภาพชีวิตที่มันดีกว่านี้นะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องคำนึงถึงการแพร่ระจายแพร่ระบาดของโรคด้วย
สำหรับปมปัญหาเรื่องหน้ากากที่เพจแหม่มโพดำออกมาระบุ
ว่ามีคนติดตามรัฐมนตรีมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอมหน้ากากเนี่ยนะคะ
รัฐมนตรีที่ว่าก็รู้กันอยู่แล้วนะคะท่านนี้แหละ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ล่าสุดก็ออกมาพูดนะคะบอกว่า
คือก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัฐบอกไงว่า

ถ้าประชาชนไม่เอาผมก็พร้อมจะไป
แล้ววันนี้อะ วันนี้ท่านบอกว่า

เพราะจะต้องอยู่พิสูจน์ความจริงว่า
อยู่เบื้องหลังการกักตุลนี้

แววว่าจ่อจะฟ้องสื่อออนไลน์

มันคือภาพตัดต่อได้ข้อมูลมาเยอะแล้ว
ผมต้องสาวให้ถึงต้นต่อให้ได้

ใครพูดออกมาจากปากผมหรือเปล่า

ต้องสืบหาความจริงตอนนี้รู้แล้ว
ออกทำไมอะ คือเมื่อวานก็คือเรื่องของเมื่อวานใช่ไหม

ส่วนเพจแหม่มโพดำหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ

ปิดเพจไปเลยเมื่อคืนนี้เพราะว่ากังวลเรื่องความปลอดภัย
คือจริงแล้วครอบครัวคุณควีนเองเจ้าของเพจอะ
ก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นใหญ่อะไรแบบนี้
พอปิดไปได้เมื่อคืนปุ๊บเอาเปิดอีกแล้วจ้ะ

ไม่ได้ว่าไปที่ตัวร้อยเอกธรรมนัฐนะแต่พูดถึงคนติดตาม
เพราะฉะนั้นร้อยเอกธรรมนัฐควรไปไล่บี้กับคนผิดมากกว่า

ขอแพร่มขอแพร่มเปิดเพจอีกนิดนึง
เมื่อวานปิดอย่างดิบดีเลยนะแล้วก็จ่าเพจดราม่า
รามาแอดดิกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจ่ารับไม้ต่อเอง
ขอเปิดแพร่มเรื่องนี้นิดนึงนะคุณผู้ชมรอติดตามกันต่อไปแล้วกันเรื่องนี้
อยากฟังเหมือนกันนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบสวนสอบสวนออกมาแล้ว
ผลคืออะไรใครอยู่เบื้องหลังใครตัดต่อตัดต่อแบบไหนตัดต่อยังไง

ส่วนกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาแถลงตัวเลข
ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบ มีนาคมวันนี้นะคะ

ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมจึงเป็น ห้าสิบสาม รายแล้วในประเทศไทย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สามสิบสาม ราย
อยู่โรงพยาบาล สิบเก้า รายเสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะ
ส่วนผู้ป่วยรายที่ห้าสิบเอ็ดเป็นผู้หญิงคนไทย
ไม่มีประวัติการเดินทางไปต่างประเทศ
แต่อยู่ใกล้ชิดและสัมผัสกับผู้ป่วยชายรายที่ สี่สิบห้า
ตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วนะคะ
ส่วนรายที่ห้าสิบสองและห้าสิบสามเป็นสามีภรรยากัน
และเป็นการติดเชื้อผ่านการสัมผัสภายในครอบครัว
เพราะภรรยาเพิ่งเดินทางกลับจากอิตาลีนั่นเองค่ะ
ส่วนทางกับที่จีนนะที่จีนเริ่มนิ่ง
แต่ว่าประเทศอื่นอิตาลีค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นเยอะมากทีเดียว
จริงตอนนี้เริ่มลดลงแล้วอัตราการติดเชื้อนะคะ